ขาสั้นกับขายาว
ศึกขาสั้นลั่นศักดาปลาระเบิดฟันคู่อลิ
ขาสั้นกับขายาวซัดกันที่สำโลงเหนือนะครับ

ค่ะ
นี่กล้องวงจรปิดที่ไหนสุขุมวิทเจ็ด
สิบ สุขุมวิทเจ็ดสิบสำโรงเหนือครับ
คุณผู้ชมฮะจับภาพนักเรียนมัธยมเป็นสิบคน
คุณผู้ชมวิ่งวิ่งหนีแล้วนะครับ
ก็ปืนกับระเบิดไม่หนีได้ไง นะครับ ค่ะ

หนึ่งครั้งนักเรียนมัธยมวิ่งหนีฝ่ายคู่อริเป็นนักเรียนขายาว
นักเรียนอาชีวะเขาบอกอาวุธครบมือวิ่งไล่ตามทำร้ายนะครับ
กล้องวงจรปิดอีกมุมจับภาพนักนักเรียนอาชีวะนะครับ
วิ่งไปชิงกุญแจรถของนักเรียนมัธยมที่จอดทิ้งไว้
แล้วก็ชูปืนขู่นะแล้วก็กระจายตัวกันวิ่งตามหาอีกฝ่ายเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยครับตามซอย
เคียงเกิดเหตุนะครับเย็นวานนี้
อายุยี่สิบสามปี โอ้ยพี่เบิร์ต เฮ้ย เออนี่แหละ
โอ้โหนี่ฮะ โอ้โห นิ่งเลยอะ
แล้วมีเยาวชนอายุสิบห้ากับอายุสิบเจ็ดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
สอบสวนกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บให้การบอกว่า
มามาดักรอมาปลาระเบิดใส่แล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นครับ
สำหรับแนวทางการสืบสวนของตำรวจนะครับ
ตำรวจสภสำรงเหนือนะครับพบว่า

กลุ่มหนึ่งนักเรียนอาชีวะดอมอยู่แถวสุขุมวิทนั่นแหละ

ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ดักกันให้ดีเลยตำรวจ

เป็นวันสถาปนาของโรงเรียนอาชีวะ

ก่อนวันสถาปนาแล้ววันนี้
เป็นไปได้ว่าเมื่อวานประกาศศักดา
วันนี้สถาปนาแล้วไอ้ขาสั้นมันจะไปเอาคืนหรือเปล่า
อืม นี่ เออ เออ
นั่นน่ะสิดักกันให้ดีนะคุณผู้ชมนะ

กล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวเขาจะดูแล้วก็ตามหาตัวครับ
กลัวจังเลยว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวว่าเอาคืนกันนะ
ก็นั่นน่ะสิคุณผู้ชม